ในขณะที่มันมีขั้นมีตอนเยอะแยะมากมายอุปสรรคมากมาย
ในการที่จะมีรัฐบาลและจะมีนายกรัฐมนตรี
เฮียชูทำเพื่อชาติแฉเศรษฐาอำพลางภาษี
นี่ขนาดเรื่องของการเสนอชื่อ
ยังยากเลย ว่าจะรวมเสียงได้ไหมครับ
แล้วถ้าข้อมูลของเฮียชูออกมาเนี่ย
จะทำให้ใครที่จะต้องเห็นชอบครับ
ตัดสินใจยากหรือเปล่าน้ำแข็ง ดอม นั่นน่ะสิ

คุณผู้ชมครับโอ้โหหลังจากเพื่อไทยนะครับ
ทำให้คนนี้ออกมาเพราะคนนี้รู้แล้วนะครับ
คาดการณ์แล้วว่าเพื่อไทยจะเสนอชื่อ
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการออกมาแฉคราวนี้
คุณชูวิทย์นัดนักข่าวไปแถลงเปิดข้อมูล
จะแฉแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนตัวสูงสูง
คนตัวสูงโดยเปิดเผยข้อมูลแบบนี้บอกว่า
การซื้อขายที่ดินบนถนนสารสิน
เนื้อที่หนึ่งไร่ของบริษัทแสนสิริเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เดิมเป็นที่ดินของนายพฤษสารสินโอนให้ทายาท
ต่อมามีการขายต่อขายต่อขายต่อ
โอนเปลี่ยนมือหลายทอดครับคุณผู้ชม
เป็นโฉนดที่ดินแปลงเดียวแต่มีชื่อคนอยู่สิบสองคน
ถ้าอันนี้ตามภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคณะบุคคล
ที่ดินนี้มีคณะบุคคลครอบครอง
หรือว่ามีห้างหุ้นส่วนสามัญ
ซึ่งหากมีการซื้อขายนะครับคุณผู้ชมครับ

มันก็จะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับ
แต่การซื้อขายที่ดินของบริษัทแสนสิริ
ที่คุณชูวิทย์กล่าวถึงกล่าวหาอ้างถึงนี้
มีนายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่
นายชูวิทย์อ้างว่ามีการซื้อที่ดินผืนนี้ด้วยการทำนิติกรรมอำพลาง
กินส่วนต่างจากการซื้อขายที่ดินและเลี่ยงจ่ายภาษีที่ดิน
มันเป็นยังไงระเบิร์ตอธิบายง่ายได้ไหมได้ ค่ะ
แต่ก่อนที่อธิบายง่ายดูซะก่อนว่าคุณชูวิทย์เอาอะไรมา
นะครับ พิซซ่า เบอร์เรอเลย

ใช่พิซซ่าเนี่ยทั้งถาดเนี่ยก็จะมาแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เป็นชิ้น แล้วทำไงประกอบการแฉให้เข้าใจ เป็นเชิงสัญลักษณ์ ก็กินทีละชิ้นกินทีละชิ้น

แล้วไวนิวแผ่นใหญ่เนี่ยนะใช้อธิบายความผิดปกติดังนี้
ก็ขายก็จบจบกันไปหนึ่งวันเนี่ย นะแต่ที่ดินแปลงนี้น่ะ ใช่ใช่
อย่างที่บอกเมื่อกี้มีชื่อคนครอบครองอยู่สิบสองคนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ขายคนละวันขายคนละวันขายคนละเออแล้วมันจะมันผิดปกติยังไง
เบิร์ตถ้าขายคนละวันที่แปลงหนึ่งมีสิบสองคนมีชื่อ คือคุณผู้ชมครับ
ถ้าขายคนละวันปั๊บเนี่ยนะฮะมันชำระภาษีคนละวันวันละแปลง
ทำให้ไม่เข้าข่ายการซื้อขายกับคณะบุคคล หรือขายกับห้างหุ้นส่วนสามัญอืม
ค่ะ คือถ้าขายกับคณะบุคคลขายกับห้างหุ้นส่วนสามัญน่ะ
คณะบุคคลเนี่ยนะแบบนี้ต้องเสียภาษีก้าวหน้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่คิดเป็นเงิน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทที่พี่บอก
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทขออภัย ครับ
แต่ถ้าขายคนละวันขายคนละวันจะทำให้เสียภาษีที่ดิน
ห้าสิบเก้าล้านสองแสนบาทเท่านั้น คือไม่เสียอัตราภาษีก้าวหน้า
ใช่ งั้นแปลว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยคือแบ่งแบ่งออกเป็น ส่วนขาย คนละวัน
แล้วขายสิบสองวันให้กับสิบสองคน อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จากห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านก็เสียห้าสิบเก้าล้านสองแสน
หายไปเท่าไหร่อันนี้คุณชูวิทย์เขาเอาข้อมูลมาให้ดูนะ
ค่ะ จะปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ซื้อในนามบริษัทแสนสิริไม่รู้เรื่อง
จะอ้างว่าผู้ขายเสนอวิธีการขายแบบเลี่ยงภาษีแต่ผู้ซื้อคือชูวิทย์บอกว่า
ก็ผู้ซื้อเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการซื้อที่ดินทั่วประเทศเนี่ย
จะไม่รู้เรื่องเชียวหรือชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ฮะ
เพราะการโอนสิบสองคนแบ่งออกมาเป็นแต่ละวันสิบสอง ติดกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
โดยที่ไม่มีเว้นเลยแม้แต่วันเดียวยกเว้นเสาร์อาทิตย์
เป็นการสมรู้ร่วมคิดสมคบกันกระทำความผิดอย่างชัดเจน
นายเศรษฐากลายเป็นผู้กระทำความผิด เพราะนายเศรษฐาณปี หกสอง
ที่ซื้อที่ดินแปลงที่สารสินนี้ในราคาตารางวาละสี่ล้าน
ซึ่งไม่มีใคร ไม่มีใครซื้อมาได้เลยในปีหกสอง
ไม่มีเพราะราคาประเมินในเวลานั้น หนึ่งล้านบาทต่อตารางวา
กับคนขายเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน
หรือคณะบุคคลตามคำวินิจฉัยของสรรพากร
ไอ้มึงโอนทุกวันติดต่อกันไม่เว้นแต่ละวัน
แสดงว่ามึงไม่รู้กันเนี่ย ก็บ้าแล้ว

แบ่งกูบ้างสิ แบ่งกูบ้างสิ
ไอ้ตรงเนี้ยมึงประหยัดไปแบ่งกูบ้างสิ
ดอม พี่ไม่เข้าใจอะ ครับ อะไรนะใช่ นะแล้วไงนะ เงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ แล้ว ก็อย่างเงี้ย

แบ่งกูบ้างสิที่พี่ชูวิทย์บอกนะเฮียชู วิทย์บอกนะแบ่งกูบ้างสิเออเออ
เออไม่รู้

ชี้ถึงหลักฐานบอกว่านะครับหลักฐานนี้เนี่ยจะมัดตัวนะครับ
มัดตัวคุณเศรษฐาคุณชูวิทย์ใช้คำแบบนี้เลยนะ
เหรอไม่แต่คุณเศรษฐาเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้
ไม่ได้เป็นคนจ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยไม่ใช่เหรอพี่เบิร์ตหรือ
คุณชูวิทย์บอกว่าจะไม่รู้เหรอน้ำแข็ง
เพราะว่าก็คุณเศรษฐาประชุมอยู่ด้วย

ลงนามในเอกสารการซื้อขายที่ดินและรับรองการประชุมนะ
นี่ครับคุณชูวิทย์บอกว่าอย่างนั้นคุณเศรษฐาเนี่ยก็
น่าจะรู้เห็นหรือไม่

ออกตัวล่วงหน้าบอกหลักฐานมันชัด
ผมไม่กลัวโดนฟ้องหรอกผมหมายถึงคุณชูวิทย์นะนะ

ก็คือคุณชูวิทย์บอกว่าคนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องซื่อสัตว์สุจริตจนเป็นที่ประจักษ์
ใช่ไหมตามรัฐธรรมนูลนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าชีวิตนี้เนี่ยนะไม่มีอะไรต้องเสีย
ไม่มีอะไรต้องกลัวฮะทำไมอะ
คุณชูวิทย์บอกชีวิตนี้เหลืออีกไม่นานแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะ

เมื่อเช้าผมไปฉีดผมบอกคุณก็ได้ผมไม่กลัว

ผมพูดไปหรือผมตายไป
อีกวันหนึ่งก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว
การที่ผมมาพูดก็เพราะว่านายกต้องเป็นที่ประจักษ์

หากคุณมีนายกแบบนี้แล้วผมรู้พฤติการแบบนี้

ถ้านายเศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศชาติพังครับ

เรื่องใหม่ที่นักข่าวก็อาจจะอึ้งไปเหมือนกัน
ผมว่าไม่มีใครรู้รู้รู้พร้อมกันเมื่อวาน

คือพอรู้ว่าเขามีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้พอรู้แต่ไม่รู้ว่า คนให้คีโมก็คือเคมีบำบัด
คนให้เคมีบำบัดก็เป็นมะเร็งสิครับ
โอ้โหผมขอส่งกำลังใจนะ ผมขอนะฮะอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ค่ะครับ
ให้คุณชูวิทย์สุขภาพแข็งแรงนะ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการแฉแบบทิ้งทวน
การทำหน้าที่นักแฉจอมแฉแล้วนะ
ค่ะ แล้วก่อนจบนี่ครับก่อนจบ
ก่อนจบนี่ฮะ ท่าแก นะครับ
แล้วยังมีท่าเล็งสอนด้วยนะ
เล็งสอนพี่จะยิงไปไหนพี่จูยิงไปไหนยิงไปไหน
ยิงไปทางสแตนดี้ นายก คนตัวสูงสูง ของ ดังๆอ่า

จับให้มั่นคันให้ตาย

แล้วนี่ เมื่อวานนะตอน ที่เฮีย ชูกำลังแถลงอยู่เลยนะ ล้ม ซะแล้วเนี่ยผลักเบาๆ ก็ล้มแล้วเนี่ย
มีคนที่เขาแบบฟังไลฟ์อยู่แล้วตาวาวเลย
ตาวาวแล้วรีบพุ่งไปเลยคือนักร้อง
นักร้องคนนี้คือใครคือคุณเรืองไกร
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะมาถึงนี่เลยบอกว่าเห็นแล้วตาวาว
นักข่าวยังถามเลยว่า คุณเรืองไกร สนใจเรื่องนี้ จริงสองเท่าฉะนั้นถ้าคุณค่า ภาษีห้าร้อย
หรือว่าเห็นว่านักข่าวอยู่เยอะแล้วยังไงนะ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนะ

คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพลังประชารัฐ
มาขอร่วมสังเกตการณ์มาขอแถลงมาขอร่วมในการ มาร่วมดูการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย
สื่อมวลชนเนี่ยไปล้อมเนี่ยเต็มเลยนะถามเพราะว่าก็อยากรู้ไง
คุณเรืองไกรก็บอกว่าข้อมูลที่อยู่ในมือของคุณชูวิทย
น่าสนใจจริงอย่างไอ้ปมเลี่ยงภาษีที่ดินน่ะ
เท่าที่ฟังเนี่ยผมก็รู้ว่ามันมีความผิดปกติหลายส่วน
บริษัทใหญ่ซื้อที่ดินหนึ่งไร่หนึ่งตารางวาเหรอ
รวมถึงยอมรับว่าเห็นข้อมูลที่เปิดมาแล้ว
ผมน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบภาษี
ผมเนี่ยมันเป็นมือตรวจสอบภาษีต้นๆอยู่แล้วไง อืม เราเพิ่งเห็นตารางเมื่อกี้
พี่ชูวิทย์ก็โชว์แต่ซองไงซองน้ำตาลอะ

พอเห็นตารางนี้ผมก็ตาโตความเป็นผมตรวจสอบภาษี
มันมือต้นอยู่แล้วผมทราบนะครับ
ผมเห็นเนี่ยผมเห็นอะไรหลายอย่างที่ผมต้องแกะ

ครับเพราะว่าสัญญาที่พี่ชูวิทย์ก็พูดถึงเนี่ย

แล้วก็รายงานการประชุมอะไรพวกนี้
เราจะติดตามดู

บริษัทจะซื้อที่แค่หนึ่งไร่หนึ่งตารางวาเนี่ย
แยกแยกกรรมสิทธิ์แยกบรรยายสวนเนี่ย
สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินมันจะเป็นตัวบ่งบอก
คุณเรืองไกรก็เตรียมจะประสานข้อมูลแล้วนะ

ไปตรวจสอบไปวิเคราะห์ต่อ

ในการตรวจสอบความผิดปกติต่าง

บอกว่าที่คุณเรืองไกรมาผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ

เพราะว่าคุณเรืองไกรคือคนที่ร้องผม

ดังนั้นจะหาว่าแบบผมให้คุณเรืองไกรมาด้วย

จะนี่เอาข้อมูลทั้งทุกอย่างเนี่ยมาแฉมาเปิดเผยเนี่ย
มีแถลงการมาก่อน จากบริษัทแสนสิริครับ ค่ะ

กับเรื่องที่คุณชูวิทย์มีการแง้มออกมาตั้งแต่แรกแล้ว

ขนาดคุณชูวิทย์ตอนที่แถลงอยู่เขายังถามนักข่าว
อ้าว แสน สิริแถลงแล้วเหรอ เออ ถ้าคุณ แตก อืม
แถลงก่อนที่ผมจะแถลงซะอีก
และเป็นที่น่าสังเกตว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นแล้ว
โดยยืนยันความโปร่งใสในการจัดซื้อที่ดินของนายเศรษฐาทวีสิน
แล้วก็มีการส่งข้อมูลให้กับทีมข่าวสายเศรษฐกิจ
ตั้งแต่แปดนาฬิกาห้าสิบนาที

ขณะที่ทีมข่าวสายการเมืองเนี่ยได้รับเอกสารจากพรรคเพื่อไทย
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ในแถลงการยืนยันว่านายเศรษฐาในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุด

อนุมัติเพียงแค่ราคาและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้น
ส่วนการทำสัญญาซื้อขายที่ดิน
การชำระราคาและการโอนกรรมสิทธิ์
จะเป็นหน้าที่ของทีมสัญหาที่ดินเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการ

และการซื้อขายก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติ
ในธุรกิจการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป
นอกจากนี้ครับแถลงการของแสนสิริยังระบุอีกว่า
สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงดังกล่าว

กำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษี
อากรค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด
ประกอบกับเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายในการเสียภาษีอากรข้างต้นด้วย
แสนสิริไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการประหยัดภาษี
และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ขาย
โดยบริษัทได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล
ถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสและตรวจสอบได้
ครับ ย้ำกันอีกทีนะคุณผู้ชมนี่เป็นแถลงการของแสนสิริ
ที่ให้นักข่าวก่อนที่คุณชูวิทย์จะแถลงนะครับ
เดี๋ยวต้อง รอดูว่าคุณชูวิทย์จะมาเปิดเผยอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ ค่ะ
ไม่ต้องรอนาน episode เลยนะหลาย episode เลย
ไม่ต้องรอนานดอมเสร็จตอนกลางวันนึกว่ากลางคืนแกจะพัก
แฉต่อใช่ไหม แฉต่อไลฟ์ต่อครับคุณผู้ชมฮะ
ดูนาฬิกากี่โมงนะสี่ทุ่มถ้าข้างหลังนาฬิกาถูกต้อง ครับ
ทุ่มคุณผู้ชมคุณชูวิทย์มาแฉรอบดึก
ย้ำข้อมูลเดิมก็คือบริษัทแสนสิริที่มีนายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยนะครับ
ซื้อที่ดินในราคาแพงกว่าท้องตลาดถึงแปลงละสี่ล้านบาท
ถือว่าเป็นราคาที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่าจนถึงขณะนี้เวลานี้ที่ดินย่านนั้นก็มีราคาไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ยังเล่าย้อนไปถึงเรื่องการซื้อที่ดินสิบสองวันสิบสองคนนั่นแหละ
แล้วคุณชูวิทย์ยังเปรียบเทียบเลยโอ้ยนี่ถ้าเอาไปเทียบกับคุณพิธาน่ะ
หุ้นไอทีวีน่ะ คุณชูวิทย์บอกว่ากรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ย ค่ะ
มันยังไม่เกิดความเสียหายใดเลยไม่ใช่หรือกับประเทศน่ะ
ไม่มีการเลี่ยงภาษีไม่ใช่หรือแล้วกรณีนี้ล่ะแล้วกรณีนี้ล่ะ
ฟังคุณชูวิทย์เปรียบเทียบครับ คุณตอบผมให้ชัดๆอีกทีซิว่าคุณไม่รู้ นี่ผมจะบอกคุณให้นะ ขณะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไปมีถือหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้น ยังไม่ได้ทำความเสียหายให้กับรัฐ แม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียวยังไม่ได้ทำเสียหาย แต่นายเศรษฐาทวีสิน สมรู้ร่วมคิดกระทำความผิด
ทำให้รัฐไม่ได้รับเงินรายได้ภาษีเป็นเงิน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน
ผมถามว่าความผิดนี้เหมาะสมที่จะให้นายเศรษฐา
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือไม่
ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องที่ดินโฉนดเดียวเนี่ยนะครับ
มีชื่อเรื่องที่คุณชูวิทย์เขาตั้งเป็นพิเศษหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมครับ เรื่องต่อต่อไปตอนต่อต่อไปมีชื่อเรื่องครับ

อันนี้แฉเพื่อชาติอ่านี่นี่คือ

ตอนหนึ่ง สิบสองคน สิบสองวันก็คือ

หนังเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมีหลายตอน
แฉเพื่อชาติตอนที่หนึ่งออกไปแล้วสิบสองคนสิบสองวัน
ตอนที่สองนะครับก็คือเรื่องปั่นจะเป็นขบวนการปั่นราคา
ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องบวม
เป็นตัวเลขซื้อขายที่บวมขึ้นมา

ร้างนี่คือบริษัทซื้อขายที่ดินที่เป็นบริษัทร้าง
มีชื่อของรอปภเป็นเจ้าของบริษัทครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็มีเรื่องอะไร เดี๋ยวก่อนตอน
แพ้ชนแกะฟอกตัดตอน
อะไรอะ อี พี เก้าอะไรกู้เหรอ?

โอ้โหมีบทสรุปด้วยแล้วก็มีธาตุแท้ของนายทุน
ทั้งหมดนี้นะครับรอติดตามได้
น่าจะทยอยออกมาก่อนวันที่สิบหกสิงหาคม
อ้าวมันก็ยังทันอ่ะเวลาสักอาทิตย์นะพี่เบิร์ท
ไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์จะสิบวันสิบตอนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่ว่าข่าวแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องแยกให้ออก
คือมันมีทั้งผิดกฎหมาย นิติกรรมอำพราง

บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมาย ค่ะ